และช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะหลายที่ก็เริ่มมีการเล่นน้ำสงกรานกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปที่พระนครศรีอยุธยากันค่ะ
บรรดาอเจ้าตอนนี้นะคะเล่นน้ำสงกรานกันยิ่งใหญ่อลังการมากเลย

ใหญ่ไหมคะคุณ โอ้โหใครบีบแต่ครับเนี่ย
ช้าง ช้างเขาแป่นเขาร้องแป่น
ใช่ค่ะที่วังช้างแลพเนียดนะคะมีการนำช้างกว่าสิบเชือกเลย
ลวดลายดอกไม้สวยงามพร้อมกับควานช้างเนี่ยนะคะ

ซึ่งงานนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติฝรั่งคีก็มานะคะ
ต่างก็สวมใส่เสื้อลายดอกกันอย่างสวยสดงดงาม
ร่วมกันเขียนข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วย
เขียนว่าสงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อายุทยา
พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน
บริเวณด้านหน้าสำนักงานการท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งเขามีการจัดเตรียมโอ่งมังกรขนาดสองร้อยลิตรค่ะ
จำนวนยี่สิบใบนะคะโดยมีการเชื่อมต่อท่อน้ำเอาไว้
เพื่อให้ช้างให้นักท่องเที่ยวได้มาเล่นน้ำสงกรานกันอย่างสนุกสนาน
นี่สาดน้ำกับช้าง
ถูกต้องเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
ที่น่ารักมากของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ
ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมจะไปไหนที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจมาก
เพราะว่าดิฉันเนี่ยเคยไปมาแล้ว
อันนี้จริงไปเล่นน้ำกับช้างมา

แบบ คือรับน้ำไปเต็ม
โอ้โห ไม่ใช่แค่เข้าหน้านะกินเข้าไปด้วยใช่ไหม อยู่ท่านี้แบบ ไม่รู้จะหลบ
ไหนก็เปียกคือเปียกหมดทั้งตัวเลยคือมัน สนุกมาก จริงๆ แล้วเวลาเรา ฉีดน้ำช้างนะได้ แค่เนี้ยปี๊ดปี๊ด ไม่รู้ แต่เวลาเขา สาดเราทีปู โอ้โห ยิ่งกว่าถังดับเพลิงอะคุณ สนุกอัน นี้สนุกจเออ อืม คือมันชุ่มฉ่ำไปหมดเลย อืม เขาไม่รู้สึกหรอก ต้องยอม เขา ฟู่เลยใช่ไหม เออ เออ ต้องไปล องสัมผัสประสบการณ์แบบ นี้เนาะ
จะได้เล่นสงกรานกับช้างอะแต่ว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาชื่นชอบมากนะคะสังเกตว่าชาวต่างชาติ

เยอะนะแล้วช้างเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่แบบสำคัญมากในประเทศไทยของเราด้วยสัตว์คู่บ้านคู่เมือง